โลกโซเชียลก็ยังมีการแชร์คลิปเรื่องของหนุ่มอีกคนนึ
ซื้อเย็นตะโฟใส่ถุงกลับบ้านแต่ไม่รู้ไม่พอใจอะไร
เห็นบอกว่าสั่งอย่างหนึ่งแต่มันไม่ได้ตรงที่เขาสั่งไง
พอไม่พอใจก็เลยเนี่ยปลาถุงทิ้งต่อหน้า
พ่อค้าที่สมุทรประการกันเลยนะคะ

พี่ทำพี่ทำอย่างนี้นะพี่ทิ้งนะ
ผมสั่งอย่างได้อย่างสองทีสามทีแล้ว

ไม่ต้องเก็บ ขอร้องเลยทะเลาะกันเลยนะพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร ไปไปไปไป
คืออะไร อ่าได้อ่าได้ จะได้ไม่ต้องมาซื้อ

ได้ไม่เป็นไร ทำไมพี่ต้องทำอย่างนี้ก็ไม่รู้

คือเอาถุงอาหารที่เขาทำปลาทิ้งอย่างนี้
มันก็บาดใจพ่อค้าเหมือนกันนะคะ
แล้วคลิปนี้มันก็มีการแชร์กัน
บอกว่านุ่มซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่พอใจ
พ่อค้าสั่งอีกอย่างได้อีกอย่าง
ก็เลยทิ้งถุงแตกต่อหน้าพ่อค้าเลย
ซึ่งในคลิปเราจะเห็นชายเสื้อสีเขียวสะท้อนแสงเนี่ยนะคะ

แล้วก็บอกว่าเนี่ยผมสั่งยางได้ยางมาสองสามครั้งแล้ว

ส่วนพ่อค้าเขาบอกว่าสั่งแห้งก็ทำให้จะเอาอะไร
ส่วนผู้หญิงที่อยู่ใกล้ใกล้กับชายเสื้อสีเขียวสะท้อนแสงเนี่ย
เข้าใจว่าน่าจะเป็นแฟนกันเนี่ยนะคะ
นี่นี่อันนี้คือออเดอร์เขาเขียนว่าเส้นใหญ่เย็นตะโฟแห้งต้มยำ
นะก็แต่ไม่ได้อย่างที่เขาต้องการ
แล้วผู้หญิงเนี่ยคือพยายามที่จะเข้าไปเก็บ
แล้วก็ร้องไห้ด้วยแล้วก็บอกว่าอย่าทะเลาะกันเลยนะคะ
แต่ผู้ชายเขาบอกไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บแล้วเขาก็พากันออกจากร้านไป
รวมทั้งยังพูดทิ้งท้ายด้วยว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็จะไม่ซื้ออีก
พ่อค้าก็ไล่เลยบอกไม่เป็นไรไม่ซื้อก็ไม่ซื้อนะคะ

ทางร้านที่เกิดเหตุเขามีการถ่ายคลิปนี้ไว้เอง
แล้วก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงนะคะบอกว่า
ชายคนนี้มาสั่งก๋วยเตี๋ยวก็จดออเดอร์ไว้ทางร้านก็ทำให้ตามบิน
พอใกล้เสร็จบอกว่าขอหมูสับเพิ่ม
ทางร้านก็ใส่ให้มัดถุงให้เรียบร้อย
แล้วผู้ชายเสื้อเหลืองก็บอกว่าผมปรุงเลย
ด้วยน้ำเสียงไม่พอใจทางร้านก็เลยแกะถุงให้ปรุงค่ะ
จากนั้นเขาก็กระชากถุงไปแล้วก็เนี่ยแหละ
เป็นไปตามคลิปที่บอกว่าทำไมสั่งอย่างได้อีกอย่างนะคะ
หลังมีการแชร์คลิปนี้ออกไปชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์เขาบอกว่า
ชายคนนี้มืนเมาอะไรมาหรือเปล่าเหมือนคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดเจอพ่อค้าที่อารมณ์ร้อนเนี่ย
เรื่องมันอาจจะบานปลายไปมากกว่านี้นะคะ